ชื่อของกลุ่มอบูซายาฟที่ปรากฏเป็นข่าวมากขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
ทั้งการสังหารตัวประกันแล้วก็ล่าสุดคือการแพร่คลิปเรียกค่าไถ่ตัวประกันเพิ่มเติม
รวมทั้งการก่อเหตุโจมตีเรือสินค้าในน่านน้ำก่อนหน้านี้
ก็ทำให้หลายชาติในอาเซียนเริ่มกังวลนะครับว่า
นี่อาจจะเป็นภัยคุกคามความมั่นคงใหม่ของภูมิภาค
ล่าสุดสามชาติที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการหารือร่วมกันในเรื่องนี้
โดยในวันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์
ประชุมร่วมกันที่เมืองยอกยากาต้าของอินโดนีเซีย
หารือเกี่ยวกับความมั่นคงทางทะเลโดยเฉพาะในเส้นทางเดินเรือทะเลจุดสำคัญสำคัญ
รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียกล่าวย้ำนะครับว่า
โจมตีทางทะเล ทั้งเหตุโจรสลัดลักพาตัวกำลังทำลายการค้าในภูมิภาคอย่างรุนแรง
ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีประสานงานด้านการเมืองกฎหมายและความมั่นคงของอินโดนีเซีย
แสดงความกังวลว่าการโจมตีเรือสินค้า
โดยเฉพาะเรือขนส่งฐานหินจากอินโดนีเซียในหน้าน้ำใกล้กับฟิลิปปินส์
ทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีสภาพไม่ต่างจากโซมาเลีย
ที่มีโจรสลัดซ่องสุมกำลังเป็นจำนวนมาก
การประชุมนี้มีขึ้นในช่วงเดียวกับที่กลุ่มติดอาวุธอาบูไซยาฟ
ซึ่งมีฐานที่มั่นทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์
และเป็นกลุ่มที่มักก่อเหตุจับตัวประกันลูกเรือในน่านน้ำใกล้กับชายแดนฟิลิปปินส์
เผยแพร่คลิปเรียกค่าถ่ายตัวประกันชาวแคนาดา นอเวย์และฟิลิปปินส์
พร้อมเรียกร้องว่าหากไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้อง
ชะตากรรมของตัวประกันเหล่านี้อาจมีสภาพ
ไม่ต่างจากนายจอห์นริสเดลที่เพิ่งถูกสังหารเสียชีวิตไปเมื่อสัปดาห์ก่อนครับ